เอาล่ะคุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงนี้วันนี้วันอะไรวันพุธ อ่าก็ห้ามตัดส่วนพรุ่งนี้พฤหัสก็ห้ามสระ วันนี้วัน พุธ เอาแล้ววันไหนทำอะไรได้บ้างเนี่ย จะถามถึงวันเนี่ยหมายถึงว่าวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบแปดแล้ว
สามสิบ วันอาทิตย์

แต่ว่าวันที่มันใกล้จะถึงสลากินแบ่งรัฐบาล

คอยเอ๊ะมันจะยังไงมันยังไงดีนะ

มีของมาฝากเหมือนกันเอาไปดูเรื่องราวฮือฮากันหน่อยที่จังหวัดบุรีรำ

ด้านไปพบกับโครงกระดูกมนุษย์แล้วก็ชิ้นส่วนหม้อหายเงินเบี้ย
สมัยโบราณครับโอ้โหเขาบอกว่าคาดว่าน่าจะมีอายุหลายร้อยปี
แชร์กันเพียบพูดคุยกันแบบปากต่อปาก
คอมเมนต์ต่อคอมเมนต์แชร์ต่อแชร์เหมือนจะแชร์ลูกโซ่เลยทีเดียว
จูงลูกจูงหลานมากันเพียบเลยนะครับ
เรียกได้ว่ามาถึงในพื้นที่ก็กราบไหว้บูชาขอโชคขอลาบ
ซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่นะครับก็มาตรวจด้วยเหมือนกัน
รวมถึงนายกอบตกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้จัดกำลังดูแลทั้งหมดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ
เพื่อมาดูแลความปลอดภัยแล้วก็ดูแลในเรื่องของวัตถุโบราณต่าง
ไม่ให้มันสูญหายไปเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องนำไปดูก่อนว่า
มันมีที่มาที่ไปอย่างไรมีเรื่องของประวัติศาสตร์มาเกี่ยวข้องหรือไม่นะครับ
ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่เนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่าเป็นโครงกระดูกนะครับ
เป็นโครงกระดูกมนุษย์โบราณจำนวนมากที่พบเนี่ยนะครับ
มีทั้งชิ้นส่วนกระดูกแขนขากระโหลกศีรษะนะครับ
บางชิ้นเนี่ยเป็นชิ้นที่ยังมีฟันติดอยู่เลยนะ
อยู่สักประมาณ สิบสี่ถึงยี่สิบสอง ซี่ เรียกได้ว่าเป็นชิ้นส่วนที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ
แล้วที่สำคัญเขาพบชิ้นส่วนของหม้อแล้วก็หายที่มันแตกรวมไปถึงเงินเบี้ยหอย
รวมแล้วกว่าสี่ร้อยชิ้นมันเป็นของมีค่าไงก็คือเป็นของโบราณมีค่าพวกนี้
คือทางเจ้าหน้าที่เขาต้องเอาไปตรวจสอบอยู่แล้วเพื่อดูเรื่องของประวัติศาสตร์ที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไร
แต่ว่าชาวบ้านเนี่ยเขาก็มีความเชื่อนะครับเขาก็เลยนี่เลยไปเชิญหมอทรง
แล้วก็มาทำพิธีเข้าทรงว่าโครงกระดูกชิ้นส่วนเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นในยุคไหนสมัยไหน
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อของทางชาวบ้านเขาก็มีเหมือนกันแต่ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วยนะครับ
และที่สำคัญคุณผู้ชมครับโอ้โหมากันเยอะแบบนี้ ก็ต้องมาถึงที่เลยสำหรับแผงลอตเตอรี่ มารออะไร

ชาวบ้านไม่ต้องไปไหนไกลพอได้กราบไหว้กัน
ปุ๊บคิดอะไรออกก็ไปหาแผงได้เลยเรียกได้ว่าชีวิตมันต้องเดินตามหาความ
มฝั น ไปดูกัน เอ อฝันว่าอะไรเมื่อคืน มันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไหร่มันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ชีวิตมันต้องมีความ
ฝันแล้วก็ต้องมีความหวังนะน้องใบตองน้องนิวนาว